ผ่านจากหมู่บ้านหนึ่งที่จะเข้าหมู่บ้านผมเนี่ย ครับ

ครับ แต่ไม่ไม่ใช่เป็นมือโดนนะเป็นลม
ขับมาได้เลยต้นตีนเป็ดเริ่มอุ่นใจ

เปิดไฟสูงแล้วมันสาดไฟสูงไป

ลุงคนนั้นไม่มีตาไม่มีจมูกไม่มีปากเลย

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุ

วัชรพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยนะครับซึ่งแน่นอนครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์
ทุ่มตรงเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญจากเหล่า
นี่เท่านั้นครับและก่อนที่เราจะไปพบกับแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนวันนี้ฝาก
คุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญอย่าเก็บไว้คนเดียวครับส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการที่

รอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ

เราจะพาทุกท่านไปทิ้งทวนเดือนเมษายน
ธีมของการเดินทางกับประสบการณ์ตื่นเต้น

จากนักเล่าเรื่องผีท่านนี้กัน

รายการสถานีผีดุของเรานั้น
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อย
เรายังอยู่กันในธีมของการเดินทาง
เทศกาลการท่องเที่ยวแบบนี้ครับ
แขกรับเชิญท่านนี้ส่วนมากจะคุยกับผม
เขาเคยโทรมาเล่าเรื่องโรงแรมห้องแถว

และครั้งนี้เขามาพร้อมกับประสบการณ์ตื่นเต้น

คนนี้เนี่ยส่วนมากเราจะคุยกันผ่านทางโทรศัพท์

อย่างเช่นเรื่องนี้ที่จะมาพูดคุยกันก็เป็นประสบการณ์ตรง

เมื่อ สิบเจ็ด ปีที่แล้วครับ

พาเราย้อนกลับไปเมื่อสิบเจ็ดปีที่แล้วคุณบอล

คือตอนนั้นเนี่ยย้อนไป สิบเจ็ด ปีที่แล้วผมอยู่ปวช.

แล้วก็ช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่ปิดเทอม
ปิดเทอมแรก ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ เข้าปลายฝนต้นหนาว

แล้วก็พอปิดภาคเรียนเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมคืออยากกลับบ้านไปหาคุณแม่แล้ว
ไปเยี่ยมคุณแม่คือทางบ้านคุณแม่เนี่ยก็คือจะเป็นจังหวัดสกลนคร

ก็เลยกลับไป คือพอกลับไปปุ๊บเนี่ยก็เลยด้วยความที่ครอบครัวของผมเนี่ยเป็นครอบครัว ปานกลาง
ก็เลยอยากมีรายได้เสริมช่วงปิดเทอม
ไปหางานทำเป็นพนักงานเสิร์ฟ
ก็ไปได้เป็นพนักงานเสิร์ฟที่ ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับ ครับ อืม

แล้วก็ สมัยนั้นเนี่ย
การเดินทางเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะลำบากกว่าทุกวันนี้ ครับ
ด้วยระยะทางจากที่ร้านมาที่บ้าน
มันก็ห่างกันประมาณสักสิบกิโลสิบกิโล

ก็คือ ไฟฟ้าถนนหนทางเนี่ยมันยังมันยังไม่ดีขนาดนี้
ด้วยความที่เป็นจังหวัดที่เป็นโซนข้างนอก
แล้วก็อยู่ในโซนชนบท
การเดินทางก็จะจะลำบากหน่อย

เส้นทางเนี่ยที่ที่ผมใช้สัญจรออกมาจากหมู่บ้านเนี่ย
มันจะทางนี้มันจะใกล้ที่สุดแล้ว

ทางอื่นมันก็ได้แต่ว่ามันจะอ้อมไกลมาก
ครับก็เลย ต้องใช้ทางนี้ในการเดินทาง
แล้วสมัยก่อนนะพี่แจ๊คมันจะทางเนี้ยก็คือเป็นทางลูกรัง ไฟฟ้าก็ยัง อืมอืม
ไฟฟ้านี่ไม่มีหลอดไฟเสาไฟไม่มีเลย ครับคือมืดมาก ครับ อืม
แล้วตอนนั้นเนี่ยมันอยู่ในช่วง เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ ข้างแรมหรือเปล่า
ที่ว่าไม่มันจะมืดๆกว่าข้างขึ้นอ๋อมันจะมีข้าง ขึ้น อ่าใช่ ใช่ครับใช่ ใช่ ใช่ครับ นั่นแหละครับพระจันทร์ไม่เต็มดวงอะ เออ มืดๆ หน่อย คืนอืมอืม
แล้วช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวเหมือนที่บอกไป
มันก็จะมีฝนตกปล่อยๆบ้างแล้วก็เข้าหน้าหนาวละ อ่า อืม
ทีนี้พี่แจ๊คนึกภาพตามนะครับ

ระยะทางเนี่ยมันห่างกันสี่กิโล
ราวสี่กิโล

แล้วก็มาเป็นท้องนาสลับป่าอยู่อย่างนี้ฮะ

แล้วก็ตัดออกไปครึ่งทางเนี่ย

ครับ แล้วทีนี้เนี่ย

ครับครับแล้วทีนี้เนี่ย

ตัดไปตอนได้งานเนาะ ครับ

เราก็ได้งานแล้วก็กลับมาในหมู่บ้าน

แม่เดี๋ยวผมได้งานแล้วนะตรงนี้นะ

เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าผู้ชายอาจจะมี

เตือนเรื่องเรื่องการขับรถ

ถ้ารีบกลับได้ก็รีบกลับ ครับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจว่า

ครับ ก็วัน
ไปทำงานได้ประมาณ สองสาม วันก็ไม่มีเหตุการณ์อะไร

คือคือห้าโมงเย็นเนี่ยผมจะต้องไป
เตรียมจัดร้านจัดอะไรนี่ครับ

ตรงนั้นนะครับที่มันมีต้นตีนเป็ดนะครับ

มันมันหอมจนแบบมันเวียนหัวครับ

พอไอ้ดอกตีนเป็ดนี่มันบานนะ
มันเวียนหัวกับกลิ่นมาก บางคนหลายคน ใช่ครับใช่ครับ

ซึ่งมันก็ไกลมันก็หอมอยู่นะครับ

ด้วยความที่ตัวเองปากไว

สะบดคำออกไปว่าต้นจุดจุดจุดจุด อะไรวะทำไมมัน อ่า

คือแบบสะบด ครับ อะไรวะ

ใช่ครับคือแบบสะบดคำหยาบคายออกไป

คือด้วยความที่มันเหม็นมากเราก็ไม่รู้ว่า

ทำงานก็ไม่มีอะไร
จน ปิดร้าน

สมัยก่อนร้านอาหารพวกนี้เนี่ย

กลับมาทีนี้เนี่ย

ถนนยังเป็นทางลูกรังอยู่เลย

แล้วตอนนั้นมันเป็นคืนเป็นข้างแรม

ผมก็สาดไฟสูงด้วยแล้วก็

เริ่มมาผ่านป่าออกมาผ่านป่ายูคา

ใช่คือคือตัวใหญ่มากอยู่
อยู่ฝั่งตรงข้ามกับต้นตีนเป็ดนะครับ
ต้นตีนเป็ดอยู่ขวามือเนอะถ้าเรากลับใช่ไหมฮะ
แล้วมันจะเป็นคลองส่งน้ำครับเขายืน

คือตาเขาแดงก่ำนะครับ

ตัวใหญ่สูงมีสองเมตรขึ้นนะครับ
คือตัวใหญ่มากแล้วร่างกายนี่กำยำมาก

คือหันมามองผมแล้วผมกำลังขี่รถมา

ผมทำตาหลีให้เห็นให้เห็นน้อยที่สุดนะครับ

เหลืออีกสองกิโลถึงบ้านผมแล้วอะ โอ้โห

ผมชะลอรถแล้วก็ คิดในใจว่าเอายังไงดี
แต่ด้วยความที่เป็นผู้ชายอกสามซอกครับพี่แจ๊ค

ผมก็เลยด้วยความมันเป็นวัยเริ่มที่แบบว่าวัย
ผมมันเป็นวัยรุ่นที่แบบว่าไม่ค่อยจะกลัวแล้ว
คือแบบมันด้วยความที่ตั้งแต่สมัยเด็กผมก็เจอเรื่องพวกนี้บ่อย
ก็เลยคิดว่า เอาวะ เอาล่ะยังไงก็ต้องผ่านนะ
ถ้าไม่งั้น ย้อนไปอีก
ครับ ผมว่าน่าจะมีอีกสิบกิโลกว่าจะถึงบ้านแล้วมันหนาว อืม
แล้วมันเริ่มเย็นแล้วมันก็เอาเถอะไหนก็
ทีนี้พอขับไปใกล้เข้าใกล้เข้าสักประมาณสักห้าสิบเมตร อืม
คือรถรถมอไซค์เนี่ยวิ่งเนี่ยห้าสิบเมตรนี่แป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะฮะ
มือเขาอะยกขึ้นมาอย่างนี้ยกขึ้นมาแบบรอเลย
เหมือนจะตีอย่างนี้เหรอ ใช่ครับยกมาจะตีอย่างเงี้ย ผมหมอบอย่างนี้เลย
ผมหมอบอย่างนี้แล้วก็แบบคือหมอบแล้วก็บิดรถให้ผ่านไปให้ไวที่สุด
เขาตีจริงจริงเขาตีแต่ตีลงมาอย่างนี้ครับ
แต่ไม่ใช่เป็นมือโดนนะเป็นลมเป็นลมผ่านหัวไป
ใช่ครับหัวผมโยกลงไปอย่างนี้เลย
โยกลงไปเสร็จผมก็สับเกียร์สามแล้วเร่งเครื่องปื๊ดไปเลย ครับ
ผมก็สติเริ่มหลุดแล้วคือแบบก็เริ่มโวยวายแบบโอ้โห

เข้าบ้านถึงหน้าบ้านหน้ารั้วบ้านเสร็จปุ๊บผมกระโดดรถเลย
กระโดดรถโยนรถคือแบบรถมาอย่างนี้ใช่ไหมกระโดดออกเลย
แล้วก็ไปเคาะทุบบ้านบอกแม่ช่วยด้วยแม่ช่วยด้วยผีหลอก อืม
คือเคาะอยู่อย่างนั้นนะครับประมาณห้านาทีแม่ก็มาเปิด

ก็คือแม่ก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมไม่พูดอะไรเลย
ผมก็วิ่งเข้าห้องล็อกห้องแล้วก็คุมโปรงเลย
ทีนี้เช้ามาเป็นไข้

ใช่ครับเป็นไข้โดยที่ไม่รู้อะไรไม่รู้สาเหตุ
แม่ก็คิดว่าผมคงไปดื่มหนักอะไรหรือเปล่า
ไปตามเขาจะมีแพทย์ประจำตำบล ครับ
ไปตามมามาดูลูกฉันหน่อย

ไม่หายไม่ดีขึ้นสองวันสามวัน
ทีนี้มันเริ่มเปลี่ยนตรงที่ว่า

เป็นคือเยอะเลยครับเห็นชัดว่ามันเยอะมาก
แม่ก็คิดว่าเฮ้ยไม่ใช่ละ อืม
ลูกฉันต้องต้องไปทำอะไรสักอย่าง
คนอีสานถ้าถ้าไม่มาหมอปัจจุบันก็จะเป็นหมอธรรม
แม่ก็ไป คุยกับหมอธรรม

หมอธรรมเขาก็เหมือนกับว่ามาดูมาเสี่ยงมา
เขาเรียกว่าอะไรสักอย่างผมก็ ไม่รู้เหมือนกัน อืมอืม

แต่เขาก่อนที่จะทำพิธีอะครับ
เขาบอกว่าไปพูดอะไรที่มันไม่ดีไว้หรือเปล่า
ผมก็คิดว่าเฮ้ยไม่เคยไปว่าใครนะ
เพราะว่าผมก็ไม่ได้ค่อยสนิทอะไรกับใครมากมาย

เขาก็บอกว่านึกดี
แต่ตอนนั้นผมยังไม่ได้ยังนึกไม่ออก
เขาก็เลยให้แม่ผมเนี่ยไปเตรียมของ

ก็จะมีเป็นกระทงสี่เหลี่ยมอะไรอย่างนี้
ครับ ก็ตัดเล็บตัดผมผมแล้วก็มีข้าวตอกมีอะไรเงี้ยครับไปทำพิธี
แต่เขาผมยังไม่ได้บอกนะว่าผมเจอไปว่าอะไรใครที่ไหน
เขาก็ให้เอาแม่ผมขับรถเอาไปไว้ตรงข้างต้นตีนเป็ด

จนแม่บอกว่าเอาไปไว้ตรงนั้นผมถึงนึกออกว่า

ถ้าต้นตีนเป็ดจะมีผีได้ไงวะ ผีที่ไหนจะมาอยู่ในต้นตีนเป็ดวะ
ครับ ครับ จน แม่เขาเอาอันนั้นไปไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
หมอเขาพาผมไปด้วย ข้างต้นตีนเป็ดมีศาลเพียงตาอยู่ อ่า
เป็นสาร ใช่เป็นสารเพียงตาแล้วก็จะมีรูปปั้น

ทีนี้ หมอธรรมเขาบอกว่าเนี่ยเราเรา ลบหลู่พูดจาลบหลู่แบบนี้หรือเปล่า
ผมบอกอ๋อใช่ใช่ใช่ถ้าอย่างนั้นแต่ผมไม่ได้ว่าเขานะ
ผมว่าดอกดอกอะไรมันเหม็นอะ ด้วยความที่เป็นวัยรุ่นปากไวอะไรอย่างเงี้ยครับ มันเหม็น ครับ
ก็เลยเขาก็จัดแจงทำพิธีกลับมาบ้านลดลดน้ำมงน้ำมนต์อะไรครับ
ก็อีกวันต่อมาดีขึ้น ดีขึ้นแล้ว
สิ่งที่มันแปลกคือ ผมก็เริ่มถอนงอกตรงนั้นออกแล้วนะฮะแต่
แต่สีมันเริ่มกลับดำมาเองมันมันเหลือเชื่อตรงนี้ครับ
เดี๋ยวทีนี้ผ่านไป ใจก็ไม่อยากทำงานแล้วอะกลัว ผมก็โอ้โห จะต้องไปอีกเหรอวะ
แต่ตังค์ก็น้อยอะอยากอยากมีตังค์อะ กัดฟัน ไป ไปเหมือนเดิม
จน ผ่านมา
ได้วันสองวันผมก็ไม่เจอแล้วนะพอหลังจากเคสนั้นผมก็ไม่เจออีกแล้ว อืม
อยู่มาวันหนึ่งผมก็เลิกงานเหมือนเดิม วันนั้นเนี่ย ฝนมันจะตกปล่อย
ผมกลับมาตอนเหมือนเดิมครับตีสามเหมือนเดิม ครับ
ในช่วงนั้นเนี่ย คนเขาจะมีถ้าเป็นคนต่างจังหวัดเขาจะไปส่องกบ ส่องปลาอะไรกัน
แต่ณตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเวลาตีสาม เขาคงกลับบ้านกันหมดแล้วแหละ
ผมก็ขับรถกลับบ้านปกติเลยผมสาดไฟสูง
ก็คิดว่าคงไม่มีอะไรแล้วแหละเพราะว่าเราเราก็ไปขอขมาอะไรเขาเรียบร้อยแล้ว ครับ
ขับมาได้เลยต้นตีนเป็ดเริ่มอุ่นใจโอ้ยไม่เจอสบายแล้ว
เห็นผมเปิดไฟสูงแล้วมันสาดไฟสูงไปมันก็เห็นเห็นไกลครับ
เห็นเป็น จักรยาน มีคนปั่นจักรยานมา อุ่นใจ โอ้เขามาหาส่องกบ ดีใจมาก อืมอืม ครับ
เป็นคุณตาแก่ตัวเล็กตัวเล็กกว่าผมอีกผมงอกผมจะ ยาวหน่อย
ใส่ชุดเป็น คล้ายๆเสื้อหม้อห้อมเก่าๆครับ ปั่นมาไกลๆแล้ว
เห็นไกลไกลไกลไกลมาโอ้ดีใจยังไงก็ไม่เจอผีแล้ว อืม
แต่เอกใจสิครับทีนี้พอเริ่มใกล้เฮ้ยทำไมเขาไม่มีไฟส่องทางอะไรเลยอะ
มันมันแปลกตรงเนี้ยผมก็ คิดใจนึงก็คิดว่าโอ้ยอย่านะ อย่าเลย
พอเริ่มใกล้เข้าใกล้เข้าผมขับรถประมาณหกสิบ
ด้วยความที่ฝนตกกลัวลื่น

ลุงคนนั้นไม่มีตาไม่มีจมูกไม่มีปากเลย

ผม เร่งเครื่องแล้วแบบเร่งเครื่องหนีเลย

คือแบบผมก็หลีตาเหมือนเดิมเลย

ทำไมทำไมต้องเจอบ่อยขนาดนี้
ก็เลยขับเร่งเครื่องมาคือแบบ

เจอผียังไงก็สติมันเริ่มหลุดแล้วครับ

คนอะไรไม่มีปากไม่มีตาไม่มีจมูกเลย

เห็นผีเริ่มตะโกนเริ่มแหกปากแล้ว
หลีตาหลีตาให้เล็กที่สุด
บิดคันเร่งมิด

แต่เหมือนบุญหรือเหมือนกรรมผมอะ อืม
ตาขวามันพอเราเห็นเนี่ยมันจะมันจะเห็นกว้างใช่ไหมครับ
แต่เนี้ยตาขวาผมมันเห็นจักรยานอะ

มีล้อจักรยานกำลังมาตีคู่อยู่

โอ้ผมก็ขามันสั่นมันเริ่มหมด แรงแล้ว อ่า อ่าอ่า
ผมก็พอเห็นมันด้วยความตกใจผมก็หันฟุบไปอย่างเงี้ย
หน้าเขาหันมาอย่างเงี้ยใส่ผมอะอ่า

แล้วเขาก็ถีบแบบช้า

ไปถึงหน้าบ้านผมกระโดดรถเหมือนเดิมเลยครับ
เคาะบ้านทุบๆปึ้งปึ้งปึ้งปึ้งเหมือนเดิม
แม่ก็คิดว่าคงเป็นแบบเคสเดิมอะไรหรือเปล่า อืม

นอนห่มคลุมโปงเหมือนเดิม อืม

ครับ แล้วก็เป็นผีแบบนี้นะ

ผมน้อยใจผมโกรธแม่ผมนะ ครับ
แม่ผมแบบพูดเหมือนติดตลกหน่อยอะ อ๋อ

ตาทองใบคือ คือ

แม่ตาทองใบคือใคร เออเออ

แม่ก็เลยบอกเอ้าก็ลูกไม่ได้ถาม

ช่วงก่อนที่ผมปิดเทอมเนี่ย ครับ

เขาก็จะไปส่องกบอะไรของเขา ครับ

ตาทองใบออกไปตอนประมาณสี่ทุ่ม
ก็คือไปส่องกบไปอะไรเงี้ยครับ ครับ
เช้ามามีคนเจอศพแกนอนคว่ำหน้าตายอยู่ข้างศาลนะครับ อ้าว

ผมก็ไม่รู้ว่า ว่าว่าเพราะอะไร อืม
แต่เขาบอกกันว่าแกน่าจะวูบ

ที่เอาไปก็เป็นรถจักรยานคันเดียวกันกับที่ที่ที่ปั่นนะครับ
คือสภาพเนี่ยคือนอนคว่ำหน้าลงในในในท้องนา

แล้วก็ผมก็เลยโอ้โหแม่ทำไมไม่บอกเราอะ
แม่ก็บอกเอ้ยมันมีคนเจอนะสองเคสสามเคสแล้วนะที่ที่เจอ
แต่ไม่ได้ว่าเขาจะปั่นรถตามนะ
ก็คือแบบเจอสวนกันแค่นั้นแล้วคนก็กลับบ้าน
เขาถึงบอกว่าตอนนั้นน่ะคือคนไม่กล้าออกจากหมู่บ้านเกินสามทุ่ม
เพราะว่าออกจากหมู่บ้านเนี่ยเจอแน่นอน

ผมก็เลยโอ้ตายแล้วเอาไงดี
จะลาออก เหมือนเดิมครับ สเต็ปเดิมอยากได้ตังค์ สองเคสอ่า สองเคสแล้วนะ

ก็เลยเอาวะ เว้นไปผมก็หยุดงานไป
หยุดงานไปสองวันกันลางานไม่เอากลัวตอนนั้น
ก็เลย อะรวบรวม กำลังใจได้แล้ว

สู้ชีวิตเพราะเราต้องสู้ชีวิต
ก็เลยโอเคไปทำงาน

แต่ก่อนไปทำงานแม่ผมจะบอกว่าลูกก็อย่ากลับดึกสิ

ผมก็เลยเอาเรื่องราวพวกนี้ไปคุยกับพี่ๆที่ทำงานบอก

เขาเลยบอกเฮ้ยนี่ไอ้บอล
เลิกร้านพี่นั่งกินกันหลังร้าน

ผมนั่งหลังร้าน ไม่กลับไม่กลับตีสามรอกลับตีห้าอา ครับ
กลับตีห้าทีนี้ฟ้ามันเริ่มสางไม่ค่อยเจอ ก็ไม่เจอละ อืมครับ
ผ่านมาได้ช่วงปลายๆละที่ที่ผมจะต้องทำงาน
วันนั้น กรรมอีกแล้ว เขาไม่กินกัน พวกพี่ๆเขาไม่กินกัน อืม ครับ
ถามว่าพี่วันนี้ไม่กินกันเหรอไม่เอาเหนื่อยพักบ้างเถอะ
คือกินทุกวันน่ะ เออมันก็ ไม่มีอะไรแล้วมั้ง
แต่ก็ถ้าเจออีกก็คงหลับตาบิดรถแล้วแหละถ้างั้นน่ะ ก็กลับมา
เลยต้นตีนเป็ดมา เฮ้ยไม่เจอ
ทีนี้ พอจะเข้าหน้าหมู่บ้านทีนี้จะเป็นเรื่องราวใหม่ละ อาครับ
ผมเห็นเป็นว่าวไกลๆเลยนะครับมืดๆแต่เห็นเป็นว่าวสีขาว ครับ
ผมก็เฮ้ยว้าวอะไรวะเนี่ย ใช่ แล้วใครมาเล่นอะไรเนี่ย มันเล่นอะไรตอนกลางคืน
ก็เขาจะมาอย่างนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆผมก็ขับมาตามทาง
พอมาเจอในระดับสายตาเนี่ยคือความสูงของระดับที่ว่าวที่เห็นเนี่ย
มันแค่ปลายต้นตาล มันแค่ปลายต้นตาลแล้วทีเนี้ย มันไม่ใช่ว้าวทีเนี้ย
พอเข้ามาใกล้เนี่ย มันเป็นนก นกยักษ์ตัวเท่าคนเลยพี่แจ๊ค เป็นนก
ตัวตัวใหญ่กว่าผมอีกอะ ผมก็เห็นผมว่าเฮ้ย นกอะไรวะเนี่ย ครับ
คือ ไม่เคยเจอ ว่าว่าจะเป็นนกอะไรใหญ่ขนาดนี้
แต่ผมก็เริ่มไม่กลัวนะเพราะว่ามันเป็นนก
ผมก็ขับรถมาจนข้ามหัวผมไป เขาไปจอดเอ่อไปบินวนอยู่ บินวนอยู่หลังบ้านหลังคาบ้านหลังหนึ่ง
คือหลังบ้านเนี้ย เขาจะมาปลูกบ้านขยับ ออกมาจากหมู่บ้านอืม

ผมก็ชะลอรถเพราะผมไม่เคยเห็นนกใหญ่ขนาดเนี้ย
มันเป็นแสงแสงสีส้มแล้วหายไปในบ้านหลังนั้น อืม
ผมก็โอเค เราก็คงชิ่งหนีกลับก่อนได้แล้วคงไม่โดนหลอก
ก็ขับรถกลับไปเช้ามา มีเสียงตามสาย
คือในหมู่บ้านจะมีมีเสียงตามสายของผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมครับครับ
เขาก็ประกาศว่า นายคนนี้นายคนนี้นะเสียชีวิต
แต่ด้วยผมก็ไม่ได้สนใจว่าเขาเป็นใครอะไรเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ยิน
บอกว่าลูกไปกินทานให้แม่หน่อย
ก็คือถ้ามีงานศพเนี่ยเขาจะแบบเหมือนกับว่า

ผมผมก็เอ้าแม่ใครตายอะ ก็ ตานี่คนนี้สมมุติชื่อตาเอ ครับ
ครับสมมุติชื่อตาเอก็เนี่ยตาเอตาเออยู่บ้านไหนอะ ก็เนี่ย
คุ้มบ้านทางออกหมู่บ้านอะ บ้านตรงไหนแม่ผมก็เริ่ม อืม
เริ่มอันนี้ละบ้านตรงไหนแม่ ก็นั่นไงไอ้บ้านปลูกหลังโดดๆน่ะ
ที่อยู่กลางนา ผมก็เฮ้ยแม่ เมื่อคืนน่ะเจอนก
บินบนหลังคาบ้านแก ผมก็บอกว่าเฮ้ยแม่นกแสกหรือเปล่า
มันร้องหรือเปล่าล่ะบอกไม่ได้ร้องบินวนเสร็จปุ๊บแล้วก็เป็นแสงหายไป
บ้านแกครับ ผมก็ไปแต่ผมก็ไม่กล้าคุยเรื่องนี้กับกับคนในงาน
ก็เอาไปกินทานเสร็จปุ๊บ ช่วงเย็นๆผมก็ไปทำงาน อืมครับ
ก็ ทีนี้เนี่ยไอ้เรื่องราวนกแสกเนี่ย มามาทุกวันเลยทีเนี้ย อืม
มันไอ้ไอ้นกยักษ์เนี่ยมาทุกวันเลย อืมไม่ใช่นกแสกนะ
ไม่ใช่ นกแสก นก ยักษ์ใช่ครับ จะเป็นไอ้นกยักษ์หมายถึงว่าเราเห็นเหรออืม
เป็นนกตัวสีขาวๆ เป็นนกตัวสีขาวๆแต่ไม่รู้ว่าเป็นนกพันธุ์อะไร อืม
หมายถึงว่าตอนที่เลิกงานกลับบ้านเห็นทุกวัน เห็นวันนั้นวันเดียวครับ
แต่ว่าทีแรกอะผมคิดว่าผมคิดมากไปหรือเปล่า อืม
คิดมากไปแน่ๆ คืออะไรมันจะเจอผีซ้ำซากขนาดนี้ ครับ อืม
จนในช่วงอาทิตย์นั้นเนี่ย สองวันตาย สองวันตายวันตาย อืม ครับ อืม
คนตายเยอะมาก ใช่ครับ ตายวันเว้นวัน ตายวันเว้นวัน อืม อืม
และทีนี้เนี่ยคือคนในคนในหมู่บ้านเริ่มเห็น
ไม่ใช่แค่ผมละเห็นเป็นแสงมั่งมามาลอยอยู่หลังคาบ้าน อ่า
ก็คือช่วงนั้นเนี่ย คนป่วยเนี่ยจะมีนกตัวนี้แหละไปบินอยู่หลังคาบ้าน
ใช่ครับอืมอะถ้าสมมุติว่ามีนกตัวนี้บินไปอยู่หลังคาบ้านใคร
บ้านหลังนั้นจะต้องมีปัญหา อืม อืม ใช่ครับ อีกวันหนึ่งเนี่ย คือคือมีการสูญเสียหรือหรือป่วย
ครับ นะครับ จนเหมือนเดิมสเต็ปเดิมเลยครับ เขาถือผีกันก็จะไปหาหมอธรรมอีก อืม อืม
หมอธรรมก็บอกว่า เดี๋ยวเขาก็ไปแล้วเดี๋ยวก็ครบแล้วเหมือนเขาบอกว่าเดี๋ยวก็ครบแล้ว
ก็ ก็ครบจริงๆนะเขาบอกสิ้นเดือนเนี้ยครบ เขาเอาอีกสองคน อืม อืม
แล้วก็ได้อีกสองคนจริงๆ แล้วก็หายไปเลย คือในปีนั้นน่ะไม่มีอีกเลยครับอืม
ครับ แต่เรื่องแต่เรื่องนกยักษ์เนี่ย เมื่อปีนี้ก็ยังมีนะ อืม
เขาก็ก็แม่ผมก็ยังเล่าให้ฟังอยู่ว่าปีนี้ปีนี้ก็มานะคือเขาก็มาเหมือน
ได้ครบแล้วเขาก็ไป ครับมันก็จะวนเวียนวนเวียนอยู่อย่างเงี้ย อืม อืม
ทีนี้ก็คือจบไปในช่วงนั้น นกยักษ์มันคืออะไรอะความเชื่อคือ
หมายถึงว่ามีใครบอกไหมในหมู่บ้านบอก เขาเหมือนกับว่าเขาเขามารับ
เขามารับใน ในในคนที่จะไปพอได้ครบคนอะเขา ก็เขาก็ไปแล้วเหมือนผมก็ไม่เข้าใจว่า อ่า อ่า
อ่าจะเอ่อปีนี้ต้องตายเท่านี้ปีนี้ต้องตายเท่าเท่านี้หรือเปล่า มาในรูปแบบของนก
ใช่ครับ นกเนี้ยปรากฏตัวเมื่อไหร่จะมีคนในหมู่บ้านเนี้ยตาย อืม ใช่ครับใช่
อันนี้มันมันเป็นเรื่องที่แปลกแล้วก็มันน่าสนใจอยู่ คือปีนี้เนี่ย ครับ อืม
แม่ยังบอกว่าช่วงช่วงต้นปีเนี่ยยังยังมีมานะ ครับแล้วก็มีมีอืมอืม
มีเสียชีวิตเยอะ ครับก็จะก็จะเป็นเรื่องราวประมาณนี้แต่ว่าทีนี้เนี่ย ครับ
พอจบเรื่องนกยักษ์ไปปุ๊บ เป็นช่วงที่ผมจะกลับกรุงเทพแล้ว
ผมลาออกจากงานแล้ว ตอนนั้นผมจะมีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่ง
สมมุติว่าชื่อเจ้าบี ไอ้เจ้าบีเนี่ยเขาจะเป็นแบบสไตล์ผู้บ่าวไทยบ้าน ครับ
อ่าก็คือแบบหาอยู่หากินก็คือไปส่องกบอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งผม เอ่อ วันนั้นผมจะกลับผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยงเลี้ยง
ฉลองกันหน่อยดีเดี๋ยวเราจะกลับกรุงเทพแล้วเว้ยเดี๋ยวไม่เจอกันอีกเป็นปี
ครับ มันก็บอกเออเดี๋ยวเราไปไม่ได้จริงๆว่ะเราต้องไปส่องกบนะ
เราจะไปปักเบ็ดอะไร เงี้ยครับไปใส่เบ็ดไว้ ผมก็เฮ้ยไปด้วยดิ อืม ครับ
อยากอยากไปผมชอบผมชอบแบบนี้ผมอยากอยากไปเจอแบบนี้มั่ง
อยากไปหาปลาหาปูหาปลาอย่างเงี้ยเหมือนเขาบ้าง เพื่อนก็บอกเอ้ยได้ดิ อืม
เดี๋ยวเราไปจะได้ไปนั่ง ปาร์ตี้กันอยู่ในกระต๊อบ ครับ
ช่วงจังหวะรอรอปลา ก็ไปกัน ก็ไปปักช่วงเย็นๆนะครับ อืม
ก็จะไปปักเบ็ดไว้แล้วก็กลับมากินข้าวกินอะไรกัน
วันนั้นเนี่ย ฝนมันตก ฝนมันตกเสร็จปุ๊บเนี่ยสามทุ่ม
ก็ไอ้เจ้าบีเนี่ยบอกกับผมว่าเฮ้ยบอลไปได้เวลาละ ผมก็ อืม
โอเคโอเค ผมก็จะมีหน้าที่แบบสะพายสะพายคล่อง
ครับ ครับไอ้เจ้าบีก็ส่องแล้วก็ไปเก็บเบ็ดเก็บอะไร เก็บกันได้สักพักใหญ่ๆครับ
ก็คือจะถึงกระต๊อบแล้ว ไอ้เจ้าบีดึงแขนผม ไอ้บอลนั่งแล้วอยู่อย่างเงี้ย
บอลนั่งผมว่าอะไรวะนั่งงูหรือเปล่าแบบตกใจว่าเฮ้ยมันคืองูหรือเปล่า
ครับ ไอ้บีทำอย่างนี้ ทำแบบ อ่าใช่ครับ ผมก็ ผมก็อยู่ อย่าพูด อืม
คือกลัวแล้วอะผีอะไรอีกวะเนี่ยคือจะกลัวงูก็กลัว
จะกลัวผีก็กลัว ไอ้เจ้าบีชี้ไป มึงเห็นไหม ผมก็มองตามปลายปลายนิ้ว
มันเป็นลูกไฟพี่แจ๊คเป็นลูกไฟเขียวเขียวเขียวเขียวประมาณเนี้ย ครับ
เขียวอมส้ม มันลอยมันลอยจากที่หนึ่งไป อืมอืม
แล้วก็ไปหยุดที่หนึ่ง ครับ ลอยไปประมาณสิบเมตรมันก็หยุดที่หนึ่ง
แล้วไฟมันก็เริ่มหรี่ลงแล้วก็ลดลด ลงไป ความสูงเนี่ยอ่า อ่าอ่า
ตอนที่มันเคลื่อนตัวเนี่ยสูงระดับคน ครับ ก็ไฟมันก็เบาๆลงไป
เสร็จปุ๊บอีกแป๊บเดียวไม่ถึงนาทีสองนาทีมันก็ขึ้นมาใหม่
แล้วก็ย้ายไปอีกที่หนึ่ง มันเป็นอยู่อย่างนี้ครับย้ายไปย้ายไป
แล้วก็เหมือนเขาไปเจออะไรสักอย่างแล้วเขาก็หายไป
แล้วก็ลดลงไปในในท้องนา จนเป็นอยู่อย่างเงี้ย ประมาณยี่สิบนาที
ครับ คือเราซุ่มดูอย่างนั้นอะ ดูอย่างนั้นคือคือคือมันทำอะไรไม่ได้
ผมนี่ก็คือตัวสั่นแล้วคือแบบกลัวไม่เคยเห็นว่ามันคืออะไร ครับ
จนรอรอให้ให้ลูกไฟเนี่ยมันเคลื่อนตัวไปห่างจากเราไปเรื่อยครับ
ห่างไปเรื่อยห่างไปเรื่อยจนรู้สึกว่ามันไกลแล้ว
ไอ้เจ้าบีก็ดึงแขนผมไปเพื่อน ผมก็เฮ้ยมึงไม่กลัวอะไรเลยเหรอบี
ก็บอกเออไปไปนั่งไปที่กระต๊อบ ก็ถามมันด้วยความที่สงสัยว่า ครับ อืม
บีมันคืออะไรวะ มันก็บอกเฮ้ยมึงไม่รู้จักจริงเหรอ
ไม่รู้อะบีมันคืออะไรอะ มึงรู้จักผีโพงไหมผี เป้า อืม อืม
เขาบอกเนี่ยผีโพงผีโพงเนี่ยเขาจะไม่ทำอันตรายเรานะ
เขากลัวเรา เขาจะไม่อยากให้เราเห็นก็คือตาของไอ้เจ้าบีเนี่ย
บอกว่า ก็อยู่ใครอยู่มันไปเราก็หากินอะไรเราไป เขาก็จะมี
แบบคือ ตอนนั้นเนี่ยหมู่บ้านผมอะผมไม่รู้ว่าเป็นใครว่า คือคนที่เล่นของ
เขาเขาจะมี ปลูกว่านพวกนี้ไว้อะ ใช่ครับ อืมครับว่านผีโพง อืม
สรรพคุณเขาจะคงกระพันชาตรีอะไรพวกนี้หรือเปล่าผมก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกัน
จนไอ้เจ้าบีบอกว่า เนี่ยพอมันโตเต็มเต็มที่ของมันหรืออะไร
ครับอืมมันก็จะมีแสงออกมาครับอันนี้อันนี้มันเป็นเรื่องที่เอ่อ
ผมก็รู้สึกว่ามันแปลกใหม่สำหรับผมตอนนั้นก็จะประมาณนี้ครับผม
ที่ที่ที่ไปเจอมาในช่วงนั้นพอหลังจากนั้นก็ ผ อืม
ก็กลับมาเรียนกรุงเทพ ต่อแล้วก็ อีกปีนึงก็กลับไปก็ไม่เจออีกแล้ว ครับ อืม
เหมือนห่างกันไปครับประมาณนี้ครับพี่แจ๊ค คือในเรื่องของผีโพรงอันนี้คือตามความเชื่อ
ก่อนว่าเขาจะออกมาในรูปแบบรูปแบบของแสงแบบนี้แหละ
จะมาหากินกบกินเขียด ไม่ได้ค่อยได้ยุ่งอะไรกับใครบางคนก็อาจจะคิดว่าเป็นผีกระสือ อ่าครับ
ใช่ ครับ บางคนอาจจะคิดว่าเป็นผีโพรง แล้วแต่ แล้วแต่ความเชื่อของถิ่นใครถิ่นมัน
ส่วนเหตุการณ์อื่นที่คุณบอลเล่าให้ฟังเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องของ บรรยากาศ

เอาจริงว่าบางในกรุงเทพบางที่อะ

ครับใช่ครับ แล้วยิ่งต่างจังหวัดเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึง
เพราะฉะนั้นบรรยากาศถนนหนทางต่างมันก็เปลี่ยว

แล้วก็ตรงบริเวณต้นตีนเป็ดที่มีสารอยู่
ตรงนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องของเจ้าที่เจ้าทาง
หรือเป็นเป็นจุดที่มีคนพบเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่าง

ส่วนคุณลุงที่เสียชีวิตตรงนั้น
ก็อาจจะเป็นเพราะอุบัติเหตุหรืออะไรก็ไม่รู้
แต่เหมือนแกก็วนเวียนอยู่ตรงนั้น ใช่ครับ
นั่นคือเรื่องเรื่องที่มันเกิดขึ้นในในอดีตใน
ผมว่ามันได้ความเป็นกลิ่นไอของต่างจังหวัด

และยิ่งดินแดงดินลูกรังอย่างนี้
ปั่นจักรยานหรือขี่มอไซค์ไป

ใช่ครับใช่ใช่ใช่ สนุกมากอันนั้นนะฮะ
นั่นคือเรื่องราวที่คุณบอลเอามาฝากพวกเราชาวสถานีผีดุ

ขอบคุณมากๆที่ วันนี้มาเยี่ยมเยียนนะ ขอบพระคุณ ครับแล้วก็ฝากไปถึง ครับได้ครับขอบคุณ ครับยินดีครับ
ด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญแบบนี้อย่าเก็บไว้คนเดียวครับ
ทางทีมงานของเรานั้นรอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
และในค่ำคืนวันนี้เวลาหมดหมดเวลาครับ
พวกเราชาวสถานีผีดุต้องลาทุกท่านไปก่อน

ค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญจากเหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียล

วันนี้พวกเราส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอน

และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่

ฝันดีผีไม่หลอกทุกคน

นะครับครับผม ถ้ายังรับชมไม่จุใจสามารถชมสถานีผีดุย้อนหลังกับ episode ต่างๆได้ทั้งคลิปหลอนยอดฮิตและหลอนมาแรงคลิกชมด้าน